กับภาคภูมิ นี่โดนโกงโดนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมากๆเข้าเนี่ยเขาก็เริ่มพฤติกรรมเขาก็เริ่มแบบว่า โวยวายใครผ่านหน้าบ้านหรือใครไปเด็ดต้นไม้หน้าบ้านเขาเขาก็จะโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราก็เข้าใจเขาแต่ทีนี้เนี่ยตอนหลังๆเขาก็จะเหมือนหนักขึ้นอะเริ่มอาละวาดไป ดักมอเตอร์ไซค์ไปถมน้ำลายไปด่าแก๊ปด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับแม่เขาคุยกับอาม่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเหมือนกับทุกคนรังแก่ลูกเขา

เหมือนกับเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนกับชาวบ้านรังแก่
ไปแจ้งความเสร็จแล้วก็เลยไปที่โรงพยาบาลก็เลยถึงรู้ว่ามันเป็นของเหลวที่มีฤทธิ์ที่ทำให้เกิดแผลที่ผิวหนังแล้วก็กัดเข้าไป
คือวันแรกยังไม่เท่าไหร่แต่เมื่อวานที่ไปล้างแผลเนี่ยมันสึกเนื้อมันติดกับผ้าก๊อซออกมา
แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มปวดเริ่มแบบเริ่มใช้แขนลำบากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นกับเพื่อนบ้านคือบางทีมันแก้ไขจัดการไม่ได้ง่ายนะฮะ
จะให้ย้ายบ้านหนีก็ไม่ใช่เรื่องนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อสองสามวัน
ที่ผ่านมา มีข่าวเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ อดีต
นักร้องชื่อดังปัจจุบันเป็นดารานักแสดงเป็นพิธีกรชื่อดัง
คุณโก้ธีรศักดิ์นะฮะ ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเรื่องนี้ฮะ เป็นบ้านที่เป็น
ลักษณะทาวน์โฮมเป็นบริษัทด้วยนะครับ แต่คนข้างๆบ้านซึ่ง
ปกติก็จะมีเอะอะโวยวายอะไรอยู่บ้างแต่หนักสุดล่าสุดเนี่ยถึง
ขั้น สาดน้ำคล้ายกับน้ำกรดลงมา แล้วไปโดนพนักงานใน
บริษัทของคุณโก้ได้รับบาดเจ็บ คุณโก้ธีรศักดิ์ที่โพสต์
คลิปแล้วก็เรื่องราวไว้ถึงขั้นบอกว่านี่ปกติเนี่ยไม่เคย
วีนไม่เคยเหวี่ยงใส่ใครเลยนะ แต่ครั้งนี้มันสุดจะทนแล้ว
รอดคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ไป
แจ้งความกัน ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไง แล้วจะจัดการยัง
เพราะว่าคุณโก้เนี่ยตั้งคำถามเอาไว้ด้วยว่า ไอ้เรื่องราว
แบบเนี้ยโดยเฉพาะคนข้างบ้านที่มีลักษณะอาการทางเหมือนจะเป็น
อาการทางจิตประสาทหรือเปล่าเนี่ย เราจะแก้ไขได้ยังไงแล้ว
ใครมีหน้าที่ในการจัดการช่วยเหลือเราบ้างวันนี้แขกรับ
เชิญที่อยู่กับผมในรายการนะครับหลายท่านนะฮะเดี๋ยวค่อย
แนะนำกันไปนะครับเริ่มจากคุณโก้ธีรศักดิ์นะครับดรธีรศักดิ์
พันธุจริยานะครับ แล้วก็มีพี่สาวของคุณโก้ก็คือคุณนก มี
พนักงานในบริษัทของคุณโก้ที่ถูกน้ำเหมือนกับน้ำกรดเนี่ยสาดใส่
เข้าไปคือคุณเอ็กซ์นะฮะ และคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้ง
เพจสายใหม่ต้องรอดสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณโก้ บอกปกติ สวัสดีค่ะ
เราจะไม่ค่อยเจอกันหน้านี้เนาะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นหน้าบันเทิงมากกว่าใช่ฮะ
อันนี้เป็นแบบข่าวเชิงแบบว่าอุทาหรณ์สอนใจ ข้างบ้านเลยด้วย
ข้างบ้านแล้วก็มันไม่อย่าเรียกว่าบ้านซะทีเดียวนะฮะ
เพราะจริงแล้วมันคือโฮมออฟฟิศบ้านโก้อยู่ตรงพระรามเก้าหลายๆคน
ตอนนี้บอกว่าเอ๊ะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยจะโดนสาดน้ำกรดหรือเปล่า
คนละที่กันนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงพระรามเก้าห้าสิบเอ็ด คนละหลังกัน
เปิดมา ห้าสิบ ปีเนี่ยคือส่วนหนึ่งแต่ได้เป็นออฟฟิศที่ขายเครื่องสำอาง
เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อยู่ตรง ทาวน์อินทาวน์ อยู่ที่ รามคำแหง ใช่ไหมฮะ
ทะลุทางรามคำแหงได้ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นโฮมออฟฟิศอ่า
เป็นที่อยู่ของพี่สาวแล้วก็หลานอีกสองคน นะครับ ครับ
แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็มีพนักงานก็คือมีคุณเอ็กซ์เนี่ย
ก็ประจำอยู่ที่นั่น นะครับ อันนี้เป็นออฟฟิศ อืม
ที่เกิดเรื่องก็คือเกิดในออฟฟิศ แล้วก็เกิดมานานเนี่ยร่วม ห้า ปีครับ
ก็คือที่ออฟฟิศตรงแถวย่านทาวน์อินทาวน์เขตวังทองหลาง
เกิดมานานร่วมห้าปีหมายถึงหมายถึงยังเกิดมานานร่วม
หายอย่างเงี้ยฮะที่แบบว่า สาดน้ำอย่างนี้เลยหรือเปล่า
หรือว่ายังไงศาสตร์ก็ศาสตร์ตั้งแต่ร่วมร่วมก่อนหน้านี้แล้ว
เอาเหรอ จะสาดน้ำใส่หน้าหลานเรา คือหลานเราชะโงกหน้าต่างไปอย่างเงี้ย
แล้วก็ศาสตร์เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหากันตั้งแต่
โวยวายเคาะกำแพงตอกนู่นตอกนี่ซึ่งเรามีคลิปที่เอ่
หลานเขาถ่ายไว้ก็ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า หลานนี่อายุเท่าไหร่
หลานอายุยี่สิบแล้วโตแล้วโตแล้วใช่แล้วก็เป็นเด็กผู้ชายสองคน
แต่คือตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่บ้านก็อันตรายอะเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันมีตั้งแต่ใช้อาวุธขวานมีดเครื่องก้อนหินเครื่องกระถางต้นไม้
ถุยน้ำลายใส่แล้วก็ล่าสุดก็เป็นภาพข้าวของเราเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
คือมันแต่ตอนนี้มันแรงขึ้นไงมันแรงมาเป็นลำดับจนตอนนี้มันแรงที่สุดแล้ว
เราคิดว่าถ้าเกิดทำร้ายร่างกายคนของเราหรือว่าครอบครัวเราเนี่ย
เราออกมารักษาสิทธิ์ แล้วก็อยากจะมาเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นอุทาหรณ์
ให้คนหลายๆคนที่เขามีปัญหาเหมือนเราอะ เพราะทางเราก็แจ้งความทุกปีนะครับ
เป็นซีซั่นเลยอะแจ้งตลอด แจ้งแล้วแจ้งอีกแจ้งโรงพยาบาลแจ้งอะไร อ๋อ
แต่มันมันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ไม่ได้เพิ่งแจ้งเคสของคุณเอ็กซ์
คือคือคือแจ้งมาตลอดคือแจ้งมาตลอดและข้างบ้านก็ร่วมกันแจ้งด้วย
ร้านทำผมอยู่ข้างก็ร่วมกันแจ้งแต่มันมันมันไม่หาหา solution ไม่ได้
เพราะว่าทางนู้นก็บอกว่าเขาทำอยู่ในบ้านดังนั้นทำอะไรเขาไม่ได้
ก็น้ำที่สาดเข้ามาอะไรเข้ามา ไม่มีหลักฐานอีก หลักฐานนะ
ไม่มีหลักฐาน อ่า ใช่ อ่างั้นเอาตรงนี้ก่อนเมื่อสักครู่ นี้เห็นคลิปไป
ครับ คลิปที่ที่เกิดขึ้นนั่นคือคุณเอ็กซ์ใช่ไหมฮะที่ว่าคุณโก้ถึงขั้นต้องออกมาโพสต์
อันนี้คือกล้องบอกไม่ไหวแล้วที่เราตั้งเอาไว้อ่าเดี๋ยวขอดูคลิปไปด้วยให้คุณโก้เล่าให้ฟัง
คุณเอ็กซ์ เล่าให้ฟัง ให้พี่นกเล่าให้ฟังหน่อย ใช่ กล้อง วงจรปิด ใช่ครับ
ที่แบบว่า เราตั้งเอาไว้หน้าบ้านแล้วก็คุณ X เนี่ยทำอะไรอยู่เดี๋ยวให้คุณ X เล่าละกันเนาะ อ่า
ครับก็ผมเรียกรายเดอร์มาส่งของให้ลูกค้า ระหว่างที่ส่งของให้รายเดอร์ ครับ
หยิบเงินให้เขาก็รู้สึกว่ามันมีของเหลวเนี่ยมากระทบทางด้านขวา
ของเหลวนะครับ ผมผมด้วยความที่โมโหก็ถามว่าเฮ้ยทำอะไร
เทอะไรลงมาลงมาคุยกัน คือเราเราเรารู้เลยว่ามาจากทางฝั่ง
เพราะว่าด้านขวาเนี่ยคือตึกของเขาแล้ว จากขวาคือของเขา
ด้านขวาลงมาโดนศีรษะหลังหูต้นคอมาที่แขนแขนเนี่ยจะเยอะ
เราก็ด้วยความที่โมโหก็ถามเทอะไรอะลงมาคุยกันหน่อย อืม
แต่ยังดีนะมันมีกันศาสตร์นิดนึงถ้าไม่มีกันศาสตร์ก็คือลงมากลางหัวเลย
รายเดอร์โดนไหม ไรเดอร์โดนนิดหน่อยเนอะ แต่เขาชุด เขาเขา โดนนิดหน่อยครับ โดนนิดหน่อย แต่เขา
เขาใส่ถุงมือใส่เสื้อคุมที่มันยาวแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
แต่เขาแบบช่วยถ่ายถ่ายคลิปให้ เนี่ยเนี่ย ที่คุณเอ็กซ์บอก
ตอนนี้คือรายเดอร์เป็นคนถ่าย หน้าต่างชั้นสองตรงนั้นค่ะ
ที่บนสุดที่ติดกับกับตึกทางของเราค่ะแล้วเรามีกันศาสตร์
มันก็เลยไม่เต็มไม่เต็ม steam เออแต่คราบบนกัน ศาสตร์ก็มีรูปถ่าย ครับ
ว่าคราบเนี่ยคือเป็นสารเคมีแล้วก็ตรงต้นไม้ตรงนั้นที่หลานเขาปลูก
แบบว่า เออด่างต่างๆเนี่ยพังพินาศหมดตามคลิปเลย ด่าง
คือให้เห็นเลยว่านี่มันเป็นแบบจากน้ำกรดอะพูดง่ายๆ
ตรงเนี้ยทำให้แบบพื้นเพิ้นเป็นดงเป็นดวง อุ้ย
คือแต่ก่อนเขาเคยสั่นใส่หน้าหลานเนี่ยเป็นน้ำเปล่า อันนั้นน้ำเปล่า
แต่ตอนนั้นเกิดอยู่เหตุชั้นสองคือหลานออกมาปิดหน้าต่างชะโงกหน้ามา
เขาก็สาดใส่หน้าคือแต่เราทำอะไรไม่ได้ไง
สิ่งที่ทำคือทน ทนแล้วก็ทน ทนไปเรื่อยๆ จนแบบ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นต้องใส่พี่พี่สาวต้องใส่เสื้อแขนยาวออกมาจากบ้าน
หรือกางร่มก่อนเข้าบ้าน อ่าแล้วอย่างอย่างที่ถามเขาวันนั้นว่า
ว่าทำอะไรเขาบอกว่าอะไรอะ เขาอะ เขาบอกไหมเขาบอกไหม เรื่องไหม
ตอบว่าไปเรียกตำรวจมา ใช่ ให้ไปเรียกตำรวจมา
ตำรวจมาเขาก็บอกว่าตำรวจเป็นตัวปลอมปลอมตัวมา เฮ้ย งงไหมล่ะ
คือมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะแล้วก็แบบมัน เหมือนเขาพูดคนละภาษาอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้บ้านหลังเนี้ยฮะคุณโก้ที่เขาอยู่ข้างเราเนี่ย
เขาอยู่กันกี่คนเขาอะไรยังไงแล้วแล้วคนที่ก่อเหตุคือใคร
ก็สี่คนนะครับประกอบไปด้วยใครบ้างครับพี่นกเดี๋ยวให้พี่นกเล่า
มีคุณแม่ของเขาครับแล้วก็มีตามคลิปก็คือผู้ชายคนนั้นอืม
แล้วก็มีผู้หญิงเป็นน้องหรือพี่เขาอีกสองคนนี่แหละ ทั้งหมดสี่คน
แม่แล้วก็ตัวเขาแล้ว ก็ผู้หญิงอีกสองคน ใช่
เป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันแล้วตัวเขาอายุเยอะแล้วไหมหรือว่า
ทำงานทำอะไรหรือว่าที่บ้านเขาทำอะไรหรือเปล่าหรือ ก็อยู่อย่างนี้ทุกวันนะคะ
เขาก็อยู่ในบ้านของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้เหรอ ไม่ทราบค่ะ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
เป็นเรื่องแล้วอีกวันหนึ่งก็มาลาดอีกเหมือนเขา เขาไม่รู้ฟังหรือเขาไม่รู้
ภาษาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คือคือตอนแรกอะถ้าจากหน้าต่าง
รถของหลาน รถของหลาน เนี่ย ถ้าคุณสังเกตเนี่ย สาดลงมาเนี่ยมันจะไม่
โดนถึงถึงหน้ารถขนาดนั้นเพราะมันไกลเกินตอนแรกก็ไม่มีแล้วพอมา
อีกวันหนึ่งมันก็ด่างเพิ่มขึ้นแล้วบอนกระดาษที่ปลูกใหญ่ๆก็คือ เละ
หมดเลย ใช่ รถสีแดงใช่ไหม แต่ตอนนี้ มันด่าง ๆรถคือจอดอยู่ ใช่ครับสี ตามเลย
หน้าหน้าหน้าตึกของคุณโก้ครับแล้วก็ตึกคุณโก้อยู่ตรงกลางตรงนี้
ใช่ด้านขวาเป็นเขาคือเขาด้านซ้าย ซ้ายคือร้านทำผมที่ว่าเวลามีลูกค้ามา
จอดรถอะไรก็โดน เพราะคำว่าจอดรถเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามมันติดคลอง
มันเป็นทางสาธารณะจอดได้ทุกคัน แต่ถ้าใครรัศมีไปตรงกับบ้านเขาเมื่อ
ไหร่แล้วก็เตรียม ตัว เลย อืมประตูหน้าบ้านเขา อะไม่ ได้ เขาก็จะฉีดน้ำไล่จะ ด่าแล้วก็จะ
จะบางทีก็จะปลาอะไรออกมาแบบว่าก็คือถ้าตรงรัศมีตรงข้ามหน้าบ้านเขา
เนี้ยห้ามจอด อือฮึ ห้าปีเพราะเกิดเหตุนี้ก่อนโควิด ทนมาเท่าไหร่ห้าปี
โควิดประมาณสามแต่ จริงเกิดมาก่อนหน้านี้ประมาณสักปีสองปีเนาะอืม
ก็ร่วมห้าปี ก็เกิดก่อนแรกๆเลยอะเขาเขาก็ไม่นะหลังๆเขาก็เพิ่ม
ดีกรีความเข้มข้นมาเรื่อยๆแล้วก็ใช้ แรกๆจะไม่ได้ทำร้าย
ร่างกายอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า แค่เครื่องมีดมาเครื่องมีดแต่ไม่โดน เดี๋ยวก่อน
เครื่องมีดเนี่ยนะ เครื่องหินนี่ก็ว่าหนักแล้วเครื่องมีดเลยเหรอ ใช่
คือลูกชายอะกำลังทำต้นไม้ใช่ไหมคุณ เอ็กซ์ ทำต้นไม้ดินอยู่เนี่ย ทำ ต้นไม้
เขาปาจากข้างบนลงมาแล้วมันติดไอ้สแลนพอดีเลยมันก็เลยไม่โดน
ก็เลยไม่รู้ว่าแรงไหมเครื่องมีดลงมา เออมันมันอยู่จนแบบว่า โอ้โหมีดนะฮะ
เราก็ทนไม่ไหวอะมันถ้าเกิดใครอยู่ตรงนั้นนะ
ต้องประสาทเสียหรือว่าป่วยแทนอะ เลยต้องติดแฮชแท็กถึงสายใหม่ต้องรอดเลยใช่
และตัวโก้เองก็บอกพี่สาวหลายครั้งแล้วทำไมไม่ไปแจ้งความ
ทำไมเรื่องนี้มันแบบไม่ได้คือทางนี้เขาบอกเขาแจ้งจนไม่รู้จะแจ้งยังไงแล้ว
แล้วทางหลานก็แบบว่าแบบ จน แบบหลานอีกคนเนี่ยโทรหนึ่งเก้า หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องย้ายออก ย้ายมาอยู่บ้านเรา แต่กลายเป็นว่า คือถ้าเรา อืม
เราจะต้องซื้อบ้านใหม่เหรอ คือการซื้อบ้านของคนหนึ่งคน
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะต้องย้ายกันง่ายๆแต่ตรงเนี้ยเราเหมือน
เราเหมือนแบบ อะไรนะเครื่องหินถามทางอะเราก็เลยโพสต์ไปว่า
ก็ไม่รู้ทำไงให้คนในเน็ตช่วยแนะนำแล้วกันเราก็เลยตัดสินใจ
แฮชแท็กสายใหม่ต้องรอดเพราะเห็นแฮชแท็กสายใหม่ต้องรอด
แล้วมีคนไปช่วย แล้วก็เห็นว่าเขาเขา ไปช่วยหลายที่แล้วรอด รอด
โดยที่โก้ไม่รู้จักนะครับไม่เคย ไม่ได้แบบรู้จักเป็นการส่วนตัวเลยครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราหรือเปล่า ลองแฮชแท็กไป พอแฮชแท็กไปปุ๊บ
เขาติดต่อมานะทางแอดมินเขาเนี่ย ก่อนอื่นเลยเขาถามว่าหลักฐานมีไหม ครับ
อืม เราก็เลยส่งกล้องวงจรปิดให้ดูส่งให้เห็นอะไรเงี้ยพอ
เขารู้สึกว่าอ้าวอันนี้เป็นแบบอันตรายแล้วเขาก็เลยรับพิจารณา
มัน มันจะทำยังไงเนี่ยมัน ดูหน้าคุณ คือวันนี้เราคุยกันตรงนี้นะ
พี่อุ๋ยมันดูมันมีรอยยิ้มนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่หน้างานจริงๆเนี่ย อืม
มันยิ้มไม่ออกนะครับมันเป็นภัยสังคมในรูปแบบหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าพี่อุ๋ยจำได้เพจสายใหม่ต้องรอดก็เคยรับเรื่องร้องเรียนแบบ
มาตลอดตลอดเรื่อย ในพื้นที่สายไหมก็มีใกล้เคียง ครับ
ก็จะเจอมาโดยตลอดซึ่งผมต้องเรียนกับทุกท่านนะครับ
เรียนกับพี่โก้เรียนกับพี่ๆทุกคนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นความผิด คดีอาญา รวมถึงแม้กระทั่งการสาดน้ำนะครับ
การทำเสียงเอือทึกคึกโคงทุบตีด่าทอเนี่ยมันสามารถแจ้งความรับคดี
ได้ทุกคดีหมดเลย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อาจจะไม่ได้ไป ประสงค์ที่จะดำเนินคดี ที่โรงพักหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจแต่ว่านับแต่เนี้ยผมได้คุยพี่โก้แล้วว่า
เอาทุกข้อเก่าหารวมถึงต้นมงต้นไม้ที่มีรอยด่างรอยอะไรเนี่ย

ต้นไม้ต้นเท่าไหร่สมมติต้นไม้ต้นละหมื่นอย่างเงี้ยมัน
มันเป็นไม้ด่างที่เขาเลี้ยงไว้ปลูกไว้สำหรับขายนะครับ
ต้นไม้แพงก็ดูสมมุติต้นละหมื่นสิบต้นแสนก็ไปแจ้งความว่าความเสียหายเท่าไหร่
แต่วันนั้นก็ไปไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลางใช่ไหม
ในในกรณีของคุณเอ็กซ์ใช่ไหม แต่ว่าคุณเอกภพบอกว่าทางที่ดีเนี่ย ใช่ครับ
มีกี่เรื่องกี่ราวเนี่ยควรไปแจ้งให้หมด ใช่
ถ้าเกิดพี่เอกเขาบอกว่าถ้าทำรถก็ไปเจ้าของรถไปแจ้ง อืม
ทำต้นไม้เจ้าของต้นไม้ไปแจ้ง หรือร้านทำผมอยู่ข้างๆ
ถ้าคิดว่าเขาเคยโดนทำก็ไปแจ้งความได้ใครก็ได้
ก็สามารถไปให้เบาะแสเพิ่มเติมได้ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอกลับมาคุยต่อ
ว่าทำไมคุณเอกพบถึงอยากให้ไปแจ้งคือแจ้งเยอะๆอยากให้ไปแจ้งเยอะๆหรือ มันมีสาเหตุอะไร
คุณโก้หรือพี่นกหรือว่าคุณเอ็กซ์ มันต้องเขาทำไปเพราะอะไร เราก็อยากอยากมีสาเหตุนะเพราะถ้าเรามีสาเหตุเราจะแก้ไข
ได้ไง คุณโก้เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อผมขอพักครู่เดียวพักกันครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาครับ เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน
เพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ทางยูทูปด้วย
บอกโอ้โหนี่มันปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยชัด

แล้วหลายที่บอกเจอกันเนี่ยลักษณะมันคล้ายกับหลายแห่งนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอตำรวจท่านชี้แจงด้วยนะแต่ส่วนมากเขาจะบอกว่าพอแจ้งตำรวจไปแล้ว
ที่ตำรวจมาถึงแล้วบอกเอาก็เหตุมันยังไม่เกิด

ยังไม่ตายยังไม่เจ็บอืมหรือเขาอยู่ในบ้านเขาเหมือนที่คุณโก้บอกเลย

คือเคยไปถามสาเหตุเขาไหมครับว่าเขาต้องการอะไร
อยากจะถามหาสาเหตุเหมือนกันแต่เขาไม่ไม่อยู่ตอบหรือว่าคุยที่มันรู้เรื่องอะครับ
พี่สาวก็จะคุยกับแม่เขาแม่เขาก็บอกว่าลูกเขาโดนของ
คนรังแก่ลูกเขาเลยก็เลยงงว่ามันไปรังแก่เขาได้ยังไง
สิ่งที่ลูกเขาทำพอบอกว่าลูกเขาทำแบบนี้เขาไม่เห็นรู้เรื่องเลย

คือเท่ากับว่าทั้งบ้านเขาสี่คนเนี่ยเราคุยคนที่คุยรู้เรื่องอยู่คนเดียวคือคือแม่เขาอย่างนี้หรอ
คนที่เราเคยคุยด้วยอะทุกครั้งที่มีปัญหาหรือว่าจะถมน้ำลายหรือว่าจะสาด
หรือว่าจะเครื่องอะไรลงมาก็แล้วแต่ถ้าเราเดินแล้วเจอแม่เขา
แม่เขาจะมาตัดต้นไม้ชอบลดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้
เราก็จะบอกพี่พี่พี่รู้ไหมอย่างคุณเอ็กซ์เนี่ยเราก็จะบอกพี่รู้ไหมว่า
ลูกพี่สาดน้ำอะไรก็ไม่รู้อะมาโดนแขนคุณเอ็กซ์เขาอะ
ไหม้ไปหมดเลยนะ ฮะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คือแม่เนี่ยไม่รู้เรื่อง ส่วน ส่วนคนที่ก่อเหตุจะคือลูกแม่ เขาบอกแม่เขา
คือทุกอย่างถ้าเราบอกว่าเขาทำอย่างนี้เขาจะบอกไม่รู้เรื่อง
ไม่เห็นเลย ไม่มีใครบอกก็ใครจะไปบอกล่ะก็ลูกเขาทำอะเนาะ
ใครจะไปบอก อืมเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอย่างเรื่องเคสของคุณเอ็กซ์นะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเราบอกพี่จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง
พี่รู้ไหมเนี่ยเขาสาดลงมาเนี่ยแล้วเนี่ยพี่เห็นใบไม้ไหมพี่ดูสิเนี่ย
เป็นด่างดำเนี่ยมันกัดเนี่ยไหม้หมดเลยนะ
บอกเออบ้านฉันก็เป็นสงสัยแมลงมันลง แมลงมันลงอืม
ก็คือเขากำลังตัดใบมะกรูดที่ติดกันอะอืม
มันเป็นจุดดำดำก็จากน้ำที่สาดลงมาเขาก็ตัดตอนเช้า
เราก็เห็นพอดีเราก็เลยเดินเข้าไปบอกว่าพี่พี่รู้ไหมว่าลูกพี่สาดอะไรลงมาที่คุณเอ็กซ์
เขาบอกเขาไม่รู้อืมสงสัยแมลงลงเหมือนบ้านเหมือนบ้านเขาละมั้ง
ที่เป็น เปล่าค่ะแมลงลงเราชี้ใบไม้ที่มันอยู่ทางบ้านเราว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เขาก็บอกเออแมลงก็ลงบ้านเขาเหมือนกันเพราะมันเป็นด่างเหมือนกัน
เราก็เลยโมโหแล้วก็บอกว่าอ้าวพี่มันไม่ใช่แมลงนะพี่ดูดีๆเนี่ย
เพราะดังเหมือนกัน เลย พื้น ก็เป็นวง ขาวเพราะพื้นน่ะก็เป็น มันไม่ ได้ พื้น
แล้วไม่เอาคลิปคุณเอ็กซ์ให้เขาดูไปเลยว่า
ยังไม่ทันคุยเท่าไหร่เลยค่ะสองคำลูกเขาก็ตะคอกเรียกแม่เขาเข้าบ้านแล้ว

แล้วเขาก็ตะโกนออกมาบอกว่าแน่จริงก็ไปเรียกตำรวจมาจับกู
หัวหมอด้วยครับคืออารมณ์แบบทำเป็นแบบรู้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่สนใจกฎหมายตำรวจไปก็ไปหาว่าเขาแบบใครก็แต่งตัวแบบนี้มาได้
เอออืมนี่คุณเอ็กซ์บอกล่าสุดเมื่อเช้ายังยังเจออยู่เหรอ
ยังเจอเจอครับเขายืนจ้องจากหน้าต่างลงมา
พอดีน้องลูกพี่นกโทรบอกว่า เขายืนอยู่ตรงหน้าต่างนะ
เราก็บอกว่าเช้าเราเราไม่ได้เข้าเพราะเราต้องไปตรวจบูธก่อน
เราเข้าช่วงเที่ยงเขาบอกอย่าเพิ่งรีบเข้ามานะครับ
เพราะเขายืนจ้องลงมาตลอดเวลาเลย
คือพูดง่ายว่าเราก็ต้องรอหมายเรียกครั้งที่สองใช่ไหมครับ

ใช่ว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยไหม
เพราะอาวุธของเขาที่ซาเล้งรู้จักกันดีในแถวนั้นก็คือ

เขาถือออกมาฟาดฟันตลอดเลยอย่างเงี้ย
คือมันก็กลายเป็นแบบอุทาหรณ์สองสังคมไงว่า
นอกจากเราจะฟ้องเพื่อนข้างบ้านแล้วปุ๊บเนี่ย
คุณต้องอยู่รอดในใบที่สองเจ็ดวันด้วย
ถ้ามีอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็คือแสดงว่า
คุณต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้

เขาจะปิดไฟแต่เขาจะเปิดหน้าต่าง

เราจะมองไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่หน้าต่างหรือเปล่า
แต่เราเห็นนะหน้าต่างเปิดเป็นช่องอยู่

เราไม่ เรา แต่เขาปิด เขาปิดไฟในบ้านเขา

เราไม่ทราบแต่เราเห็นหน้าต่าง

ตอนนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์

ข้างพี่เต็นให้เราเดินผ่านหน้าบ้านเขา
แล้วก็ทะลุรูตรงรั้วที่ติดกัน

วนว่าเดี๋ยวเขาจะเครื่อง

นั่นเท่ากับว่าปัญหาอย่างน้อยก็ห้าปีนะฮะ

ทั้งทั้งที่คนที่อยู่บ้านข้างเราที่เขา

เขาก็โดน แล้วเขาก็ยังอยู่
ร้านทำผมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
จากลูกค้าแน่นเอียดไม่มีที่จอด
มีปัญหาเรื่องที่จอดรถเสมอเนี่ย

มา ใช่ มาน้อยลงลดลง
แล้วลูกค้าของของของพี่เขาเองเนี่ย

ตัวเขายังอยู่ในรถยังไม่ได้ลงยังโดนก้อนหินอะ

หลักฐานที่ คือจะเอาจังหวะที่ปลา
มันไม่ได้อัดมันไม่ได้ถ่ายไว้ไง
เพราะมันอยู่ฝั่งนู้นอะ

ตอนที่พาพาไปแจ้งความที่

คือวันนั้นพอได้คุยกับพี่โก้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้ดูคลิปดูหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ย

พันตำรวจเอกกันตะพลโพอะนะครับ
ท่านภูมิกับสอนอวังทองหลังเลย

ท่านก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่พนักงานสอบสวนนะครับ

ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะดำเนินการให้หมด
ทุกข้อเก่าหาแล้วก็ท่านก็

พาพี่โก้ไปพบทางนั้นนะครับ

คือท่านอยากจะให้ผู้เสียหายทั้งหมดที่มีเนี่ย
ไปแจ้งความคือต้องต้องเรียนพี่อุ๋ยอย่างนี้ด้วยนะครับ
การแจ้งความที่โรงพักเนี่ยมันจะมีแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน

หลายคนไม่รู้หลายคนไปโรงพักเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ย
มาแจ้งความเป็นหลักฐาน พอแจ้งความเป็นหลักฐานเสร็จปุ๊บ
มันก็เลยไม่เกิดการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี ทุกครั้งนะครับ
ถ้าเจอเหตุลักษณะแบบของพี่โก้เนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
เวลาไปแจ้งความเนี่ยให้ท่านบอกกับพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
ท่านมาแจ้งความเนี่ยเพื่อประสงค์จะดำเนินคดีนะครับ
ไม่ใช่มาแจ้งความเพื่อไว้เป็นหลักฐานมันความหมายต่างกันเลยนะครับ
แจ้งความเป็นคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสืบสวนสอบสวน
เอาตัวผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อเก่าหานะครับ
เดี๋ยวเนี่ยวันนี้วันสองวันเนี่ยผมนัดกับพี่โก้บอกว่า
ให้เอาผู้เสียหายไม่ว่าเขาจะลาดอะไรลงไปน้ำกรดไปโดนรถรถเสียหาย
เอาไปแจ้งความเป็นเรื่องทำให้เสียทรัพย์ต้นไม้เสียหายต้นไม้ตาย
ก็ทำให้เสียทรัพย์อีกปาของใส่มาก็ดำเนินคดีได้อีก อืม
รวมถึงแม้กระทั่งเขาอยู่ในบ้านเขาทำเสียงกระทึกคึกโคมทุบนั่นทุบนี่
ด่าทอเสียงดังถ่ายคลิปไว้ไปแจ้งความก็ผิดคดีอาญานะครับ
หลายข้อหาเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาผิด ได้หมดได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมด ได้ ได้ ใช่ไหมเขาเสียงดังอยู่ในบ้านก็ได้ใช่ไหม
ก่อความเดือดร้อนรำคาญได้ทั้งหมดครับแต่เราต้องมีหลักฐานถ่ายคลิปวิดีโอไว้
สมัยนี้เนี่ยกล้องโทรศัพท์มันกดถ่ายได้รวดเร็ว
ถึงแม้ว่าไอ้คำว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญมันจะเป็นโทษปรับก็จริงอยู่นะครับ
แต่ถ้าผู้เสียหายไม่ ประสงค์ให้ปรับในชั้นสอนอเนี่ย
ผู้ต้องหาต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือส่งสารนะครับ ซึ่งมันก็จะจะดีกว่าที่ไปลง
บันทึกประจำวันไม่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า
เขาจะต้องไปไปโรงพัก หรือเขา จะต้องไปขึ้น ศาล จริงๆเรา จริงๆเรา ก็ไม่รู้ อันนี้เราก็ ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ ว่าประโยคสุดท้ายต้องเขียนว่า
เพื่อดำเนินคดี เราเราก็คิดว่าการไปโรงพัก อืม
ไปแจ้งความมันก็คืออันนั้น บางทีถ้า เกิดเราลงแค่ บันทึกประจำวัน ก็คือตำรวจดำเนินการ ต่อ
มันก็แค่บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ว่าเราเคยถูกกระทำแบบนี้นะ
ก็มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วอาจจะเป็นความรู้ที่ส่งต่อให้กับ
คุณผู้ชมก็ได้ที่แบบมีปัญหาเพื่อนบ้านอย่างนี้นะครับ อืม
บางทีถ้าเราไปลงแค่บันทึกมันได้แค่บันทึก
แต่ถ้าลงไปแล้วเดินคดีเนี่ยอะมันก็จะต่อไปอีก
แล้วตอนนี้ไปไปถึงไหนแล้วฮะเหมือนที่คุณโก้บอกใช่ไหมคือ
เขาออกหมายเรียกไปแล้วครับออกหมายเรียกไปแล้วครั้งที่หนึ่ง
รับไม่รับไม่สำคัญครับเขาออกหมายเรียกไปแล้ว
คุณไม่ไปพบเห็นว่านัดวันพุธนี้มั้งครับตามหมายเรียก

คุณไม่มาอีกเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาออกหมายจับ
อืมทันทีที่หมายจับออกเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหมายค้น
เข้าค้นบ้านจับกลุ่มตัวคุณ ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ
ผมจะบอกว่าพฤติกรรมของคนเหล่านี้บางทีย่ามใจ
คิดว่าก่อเหตุแล้วไม่มีใครทำอะไรได้กูก็ทำซ้ำไป
แต่ถ้าเกิดผู้เสียหายทุกคน ไปแจ้งความทำผิดแจ้งความทำผิดแจ้งความ
ไม่มีใครหรอกที่ถูกจับแล้วเนี่ยจะไม่จะไม่รู้สึก
บางทีเหนื่อยนะครับพี่อุ๋ยขึ้นศาลต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ต้องเป็นผู้ต้องหาต้องประกันตัวเนี่ยจากคนบ้าอาจจะหายบ้าก็ได้
เรื่องนี้เราไม่รู้ว่าเขาบ้าจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถึงปุ๊บเนี่ยเมื่อสอบปากคำพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็จะรู้ถ้าเขามีพฤติกรรมผิดปกติอาจจะต้องส่งจิตแพทย์ให้ดู
ถ้าจิตแพทย์ยืนยันว่าเขามีอาการทางจิตก็ส่งรักษาได้
แต่ถ้าเกิดจิตแพทย์ยืนยันว่าเขาปกติก็ต้องส่งไปเรือนจำ
นะครับ แต่ว่าแม้จะมีอาการทางจิตนะฮะ
ตามหลักของกฎหมายเนี่ย คุณก็ไปบำบัดก่อน ครับ
แต่บำบัดเสร็จแล้ว ต้อง กลับมารับโทษนะกลับมารับ โทษ
กลับมารับโทษ ของผู้ที่มีอาการทางจิตประสาทแล้วก่อคดีก่อเหตุนะครับ
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมีอาการทางจิตแล้วรอด
ไม่ใช่นะครับ สารท่านให้ไปบำบัดให้หาย
แล้วกลับมารับโทษครับแต่มีความคืบหน้าจากทางตำรวจนะฮะ
ในคดีที่เกิดขึ้นที่ที่ออฟฟิศของคุณโก้นะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาฟังนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะ
มีความคืบหน้านะครับทางพันตำรวจโทมารุธแก้วประเสริฐ
รองภูมิกับการสอบสวนสอนอวังทองหลาง กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เป็นคดีที่ ออฟฟิศของคุณโก้นะฮะที่คุณเอ็กซ์บาดเจ็บนะครับ
ตำรวจบอกว่าออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังรอผลการวินิจฉัยจากแพทย์
ว่าคนเจ็บต้องรักษาตัวนานขนาดไหนอ่านี่นะ
ถ้าผู้กระทำผิดมีอาการป่วยก็ต้องส่งไปบำบัด
ต้องส่งไปให้แพทย์เนี่ยประเมินอาการก่อนนะฮะ
จะต้องเข้าสู่บำบัดรักษาหรือไม่มีอาการป่วยจริงหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันต่อทางเรื่องของคดีอันนี้เบื้องต้นที่ตำรวจบอกมานะฮะ
นั่นเท่ากับว่ารอรอเรื่องของใบแพทย์จากทางคุณเอ็กซ์อยู่ ครับ

อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองมารุตด้วยที่แบบว่าวังทองหลางที่แบบติดตามเรื่องนี้ให้ ครับ
นะครับเราก็เลยรู้สึกอุ่นใจมา step หนึ่ง อืม
เพราะก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เจอตำรวจเหมือนกัน อ่า
ครับแต่แต่คุณคุณเอ็กซ์หมอวินิจฉัยว่ายังไง
ให้ให้หยุดพักสองสัปดาห์ครับ สองสัปดาห์เพราะว่ามันมีอาการปวด สองสัปดาห์
มันมีอาการเจ็บเพราะว่าเวลานอนเนี่ยทับมันจะปวดปวดที่แผล
แล้วก็มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ปกติ มันก็ค่อนข้างเป็นอุปสรรค
มีตรงไหนไหมนอกจากแขน จริงๆมันมีหลังหูครับหลังหูกับศีรษะ
ศีรษะนี่คือผมมันก็ร่วงบ้างนิดหน่อย แล้วก็หลังหูที่มันเป็นสะเก็ด
ครับแล้วแต่ต้นต้นคอเนี่ยก็คือมันมันไม่ได้เยอะ อืม
ถ้าหนักเนี่ยคือแขนที่มันมันมากที่สุด แต่ถ้าเต็มเต็ม
ถ้าตามหลักคดีก็คือยังไงนะคุณเอกพบถ้าถ้ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป
จะเข้าขั้นทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสใช่ไหม คือคืออย่างนี้เนี่ย
ผมมองว่ายังไงก็เกินยี่สิบเอ็ดวันคือคุณหมอให้ให้พักสเต็ปแรก
คือสองสัปดาห์ก็สิบสี่วันแล้วใช่ไหมครับทีนี้ดูอาการแผลเนี่ย
จากการถูกน้ำกรดเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้มันเริ่มกินเนื้อ
พอมันกินเนื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยการรักษามันต้องรักษาต่อ
เนื่องรวมรวมถึงอาจจะเป็นแผลเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็เกิน ยี่สิบเอ็ด วัน
เมื่อเกินยี่สิบเอ็ดวันปุ๊บเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อเก่าหา
ทำร้ายร่างกายให้ระบาดเจ็บสาหัสโทษจำคุกก็สิบปีอืม
เพราะฉะนั้นก็หนักอยู่ครับผมถึงบอกว่า เรื่องราวเหล่านี้
รวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
อย่าเพิกเฉยไปแจ้งความไว้ครับไปแจ้งความทุกครั้ง
บางทีเราจะรู้สึกท้อถอยกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ไปหาพนักงานสอบสวนไปบอกว่าเราประสงค์จะแจ้งความ
เพื่อดำเนินคดีนะครับเมื่อแจ้งความแล้ว
เราสามารถติดตามได้ทุกสัปดาห์ครับหรือติดตามได้ทุกเดือน
ว่าตอนนี้คดีเราไปถึงไหนแล้วสอบถามพนักงานสอบสวนได้
แต่ถ้าสุดท้ายไปทางเรารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้รับความเป็นธรรม
เอาซะเลยคดีมันไม่คืบหน้าเลยเนี่ยก็สามารถที่จะให้หน่วยงานอื่น
ช่วยติดตามได้แจ้งมาทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็ได้
กระทรวงยุติธรรมก็ได้หรือแจ้งผู้บังคับบัญชาชั้นสูง
ในระดับผู้กำกับการผู้บังคับการก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นยุคใหม่แล้ว
มี เฟซบุ๊ก มีสื่อโซเชียลที่เราสามารถพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงนะครับ
เข้าถึงผู้บังคับบัญชาชั้นสูงได้ง่ายกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับ
พี่นกบอกเคยแจ้งแต่ พี่นกเคยแจ้งพี่นกเคยโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
เคยโทรสอนอวังทองหลาง เอ่อแต่ว่าเพิ่งได้รับความรู้จาก อืม
คุณเอกพบวันนี้ว่าการแจ้งเนี่ยต้องบอกว่า แจ้งเพื่อดำเนินคดี
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยพอมีปัญหาเราโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งมาเลย
สอนอขับทั้งรถมอเตอร์ไซค์มาทั้งรถกระบะมา เขาก็มานั่นแหละ
มาค่ะมามาแล้วก็ ก็มาเหมือนกับไปคุยกับฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปคุยกับที่บ้านนั้นเลย ใช่แล้วก็ คุยคุยเสร็จเขาก็
เขาก็กลับมาบอกเราอย่างล่าสุดที่เคยมาทั้งคันรถกับคุณเอ็กซ์กับเราว่า
เออ แล้วก็หลบๆหน่อยนะหรือว่าไปซื้อกล้องวงจรปิด
ให้เป็นหลักฐาน มาติดเพิ่มติดให้มันทั่วไปเลย
ทุกเหมือนกับทุกทุกมุมเลยแล้วก็เก็บไว้
แล้วเป็นหลักฐานว่าวันหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นอีกอะ ครับ
เราก็จะได้เอาอันเนี้ยมามามาดำเนินคดีเราก็เราบอกโอ้โหพี่
ต้องลงทุนชีวิตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ต้องติดทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นทำไมพี่มาติดให้หนูอะ
คือติดเพื่อดูพฤติกรรมเอาแบบให้รอบทิศ เออไปไปติด
คือแทนที่ปกติเนี่ยคนติดวงจรปิดก็ติดบ้านตัวเอง
ว่าดูว่าใครจะเข้าประตูออกประตูหยิบอะไรของฉัน
ขโมยอะไรฉันว่า แต่นี่ฉันต้องติดรอบบ้านว่า ใช่ใช่ใช่
มันจะมาจากข้างบนหรือข้างล่างเพราะเพราะทุกครั้งที่เกิดเหตุ
กระถางต้นนั้นมันไม่ได้มาจากพื้นลาบเนี่ย มาจากบนฟ้า
มาจากบนฟ้า ชั้นสี่บ้างชั้นสามบ้างชั้นสองบ้างอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องส่องกล้องยังไงอะถ้าเราไปส่องกล้องเขาโดยตรงเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าเราไปไปละเมิด ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ
เพื่อความปลอดภัยของบ้านเราเองเราสามารถส่องกล้องแล้วก็หันไป
ไปหน้าบ้านเราได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเราไปติด ไม่ค่ะมันหันหน้าบ้านมันก็ไม่เห็น
ถูกไหมมันก็ต้องแหงน ขึ้นไง เราต้องส่องไปบ้านเขาต้องแหงนขึ้นว่า เราต้องส่องไปบ้าน เขาเลยนะ
แล้วก็มารับกับกล้องอีกอันของเรานะ แล้วเราก็ต้องไปติด หรือจะไป
ฝั่งตรงข้ามแล้วไปบ้านเขา จริงๆมันก็ติดได้แหละผมว่ามันก็ติดได้เพราะว่ามันเกิด
ปัญหามัน เกิดความไม่ปลอดภัย ครับ ถูก เราก็ต้องอืม เพราะ ตรงนี้บ้านเขาโดนอยู่ ใช่ไหม
ติดเพื่อความปลอดภัยมันติดได้แหละครับคืออย่าไปกลัวเรื่องตรงนี้
นะครับเรากลัวความไม่ปลอดภัยของเราดีกว่าผมว่านะ แต่ตรงนี้มันคือ
มันคือปัญหาปลายเหตุแล้ว ใช่ไหมจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้า ถ้าเกิดว่าสามารถเข้าไป สาเหตุ
จัดการเขาได้อย่างอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่
ยาวถึงห้าปีอย่างนี้หรือเปล่า ครับคือพยายามนะครับอย่างเช่นเรื่องของ
ที่จอดรถเหมือนกัน เช่นบางทีคนมีรถเก่าๆรถแบบว่าที่ไม่ได้ใช้ อืม
แล้วรถพังรถเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเขาที่แบบ
จอดสี่คัน อันนี้เราเคยเรียกร้องไปทางแบบว่ากทมอะไรอย่างเงี้ย
มาดูนะครับ ฝากถึงคุณชัชชาติเลยแล้วกันนะครับ
ถ้าดูอยู่ตอนนี้นะครับ ขอความ ช่วยเหลือเพราะว่าเราเป็นคนกรุงเทพ อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทม
เกิดเหตุอย่างนี้จริงๆแล้วมันทรมานใจเรื่องรถเนี่ยมาขนไปให้ที
สี่ห้าคันเนี่ยชาวบ้านคนมาทำงานแถวนั้นจะได้จอดได้ตรงทางตรงตรงสาธารณะ
อันนี้คือหมายถึงของ ของบ้านเขาเหรอ รถของเขา ไปจอดตรงในซอยที่แบบเป็นทางสาธารณะจอดอีก
สี่ห้าคัน สี่คันสี่คันแล้วจอดเน่าพร้อมทำลาย อ่าเขาไม่ขับออกไปทำงงทำงาน
บ้านเขาไม่ได้ออกกันเลยอย่างนี้ใช่ แล้วเคยแจ้งไปแล้วแต่หลายที่มันก็ไม่มีความคืบ
ก็ตรงเป็นทางลัดระหว่างรามคำแหงยี่สิบเอ็ดไปสามเก้าตรงเทพลีลาที่ตรงแบบว่าคู่ขนานกับทางเอ่อเลียบด่วนไปเลยอะ
ซึ่งตรงนั้นคือถนนสาธารณะ ใช่แล้วคนกรุงเทพย่านนั้นเดือดร้อน
เพราะว่ารถยกตรงนั้นมันเรียกแล้วมันไม่ถึงสักทีอะ อืมก็อยากให้แบบ อืม
วอนแล้วล่ะคือต้องวอน คือ คือ ฟุตบาทฝั่งตรงข้ามเนี่ยอะ
เขาจะมีเวลาจอดได้คือเก้าโมงแต่ไม่เกินสี่โมงเย็น
ถ้าจอดก็จะต้องโดนล็อกโดนจับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น คนทำงานหรือว่าคนที่มาหามามีลูกค้าหรือมาพบใคร
เพราะตรงนั้นเป็นโฮมออฟฟิศทั้งหมด มันก็จะมีซอยด้านข้างที่คุณสามารถจอดได้
แต่ถ้าคุณจอดบ้างไปบ้างมันก็ยังมีโอกาสที่ทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้จอด
แต่ตรงนั้นน่ะจอดตายมาเป็นสิบปีอะ ของบ้านนี้เขาใช่
ท่านผู้ว่าชาติชาติอาจารย์ชาติชาติฟังอยู่ เดี๋ยวเผื่อเผื่อจะไปช่วยดูครับ

เป็นปีแล้วนะครับ ยังมาไม่ถึงเลยน่าจะไกล

ก็จากบ้านหลังเดียวเนี่ยครับก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า

ถ้าเขาเปิดอก มาเลยนะ ว่าขาดหรือเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คบใครไง
มัน ยังพอช่วย เหลือกัน ได้ เราก็จะได้รู้เราจะได้แก้ไขกัน ได้

ในในความของเราเราไม่ได้บอกเขาเป็นโรคจิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ

คุณควรจะไปอยู่ในที่ที่แบบว่าเอ่อเหมาะกับคุณ

แล้วค่อยกลับมาใหม่แล้วก็ยังยินดีต้อนรับ

วันหนึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่เรารัก
จะต้องสูญเสียอีกมากน้อยแค่ไหน

ผมก็พยายามอยากจะคุยกับเขาอยู่นะ

เจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ตึกข้างเนี่ย

ไม่สามารถติดต่อเขาได้ไม่รู้
คือคนที่อยู่ข้างกันยังไม่รู้จะคุยยังไง

แล้วก็ยังยกกล้วยให้หนึ่งหวี

คือเราก็อยากรู้ว่าเขาต้องการอะไรอะเนาะหรือว่า
ยังไงก็บอกมาจะได้อยู่ร่วมกันในสังคม

แล้ววันนี้ทำยังไงกันต่ออยู่อยู่ยังไงกันต่อคะเนี่ย เจ็ดวันอัน
ไม่เชื่อว่าตำรวจที่มาหาเขาคือตำรวจตัวจริง
ชุดนี้ใครก็ใส่ได้ทั้งนั้นแหละ

ไม่ออกไปไหน ไม่ออก

คือหลายหลายคนต้องไปช่วยกันแจ้งความ ใช่

ใครมาอยู่ก่อนนะพี่นกคุณโก้ แล้วแล้วเขามาอยู่ที่หลัง ทางเราอยู่ก่อน
เขา บ้านหลังนั้นตอนแรกมันปิดอยู่ แล้วก็อยู่ๆก็มีเนี่ยครอบครัวเนี่ยย้ายเข้ามา
หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ อยู่เนี่ยเป็นบ้านของเขาหรือว่าเขาเช่าหรือญาติของญาติของเราไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
แต่เราอยู่ของเราอย่างนี้ ร้านเสริมสวยก็ทำแบบนี้ ก็ประกอบกิจการอย่างนี้ อยู่ติด โอ้เราอยู่เป็น ใช่
ไอ้คันจะบอกว่าเขามาอยู่ก่อนแล้วแหมเขาไม่อยากวุ่นวายกันเหลือเกินทำบริษัทแบบนี้
มันก็คงไม่น่าจะใช่เพราะเขามาเพราะเขาเขาเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว บริษัทที่อยู่มุมหัวมุมที่ติดกับเขาไปแล้ว
ทางนั้นเขาเช่าแล้วเขาก็ไปแล้ว ฝั่งที่ติดกับเขาด้านขวา ไม่รู้ว่าโดนไหมแต่ไปแล้ว โดนเหมือนกัน ไม่รู้
เราอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ เราเป็นหลังที่สามเขาเป็นหลังที่สอง เขาเป็นหลังที่สอง
ขวามือติดกับเขา หัวมุมเนี้ยเนี่ยหนึ่งไปแล้ว ใช่แต่ถ้าเกิดใครไปจอดรถหน้าบ้านเลขหนึ่งโดน ไปแล้ว ไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ไม่ได้ โอ้ยกลางคืนอะ เขามีคนไปจอดรถแล้วเหมือนเขาสาดอะไรลงมา แล้วปรากฏว่าน่าจะเป็นรถพี่ออสแหละ
เขาบอกเนี่ยโดนน้ำกรดรถหลังคาเขาด่างหมดเลย คุณโก้ที่โพสต์เอาไว้แล้วคุณโก้ก็ตั้งคำถามอยู่หลายข้อนะฮะที่ ผมอ่านเนี่ยครับ
หนึ่งในนั้นคุณโก้ถามว่าคนที่ไม่ปกติทางจิตและเป็นภัยคุกคามต่อสังคมอยู่ข้างบ้านใครสักคนใครจะมีหน้าที่จัดการ
ใช่อยากรู้ จะได้ติดต่อให้ถูกต้อง ได้คำตอบแล้วครับว่าคือเราต้องไปโรงพักและต้องมีหลักฐานให้พร้อมแล้วไปแจ้งความและระบุว่าจะดำเนินคดี เห็นไหมความรู้พื้นฐานซึ่งตรงนี้เราไม่เคยมีก็เริ่มรู้แล้วก็รู้ลำดับขั้นตอนเรื่องการเวลาว่าควรจะรอแค่ไหนยังไงก็ได้ทางสายไหมต้องรอดเนี่ยคือเหมือนกับให้คำแนะนำ วันนี้วันนี้ได้คำตอบหรือยัง อืม อืม แล้วก็เป็นเออแล้วก็ได้ทางตำรวจเนี่ยทางท่านรองมารุตเองก็แบบ มีน้ำใจแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามัน
เริ่มอุ่นใจขึ้นแต่เราไม่อยากให้เฉพาะคนที่เสียงดังและได้รับความอุ่นใจถ้าวันนี้คนอื่นที่เขาไม่มีเสียงดังอย่างเราหรือเขาไม่มีโซเชียลคนตามเป็นแสนอย่างเรา เขาก็คงแบบ ก็นอนรอความหวังละฮะหรือรอให้คนสูญเสียในบ้านก่อนแล้วก็เป็นข่าวตามที่เห็นเห็นนะครับว่าสุดท้ายเขาไปออกมาแล้วก็ฆ่าคนข้างๆ มัน มันก็เป็น มันก็จะ เป็นอย่างนั้น มันไม่อยากให้แบบเป็น อย่างนี้ มันจะเลยเถิดไปขนาดนั้นไงใช่ไหมถ้าเกิดไม่จัดการก่อนไม่หรอกค่ะจริงๆอะคำพูดที่คุณภาคภูมิพูดเมื่อ

คุณเอกภพจริงๆแล้วเรื่องนี้อันดับแรกที่ประชาชนเจอก็คือไปตำรวจถูกแล้วใช่ไหมฮะ ถูกต้องคือบ้านเมืองเรามีกฎหมาย ครับคุณภาคภูมิ เพราะฉะนั้นใครที่เจอลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นการละเมิดสิทธิของเราเนี่ยต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี การแจ้งความเนี่ยเราก็ต้องไปบอกพนักงานสอบสวนว่าเราประสงค์ดำเนินคดีนะครับเราไม่ได้แจ้งความเพื่อเป็นหลักฐาน ผมเล่าเรื่องสั้นๆนิดเดียวให้ฟังนะครับ ครับครับ

แรกนะครับ ว่าจากการเรื่องรถสี่คันนั้น อยากรอดูเหมือนกันรถสี่คันนั้นนั้นจะถูกจัดการยังไง เ พื่อ ประชาชนคนแถวนั้นด้วย ความสุขจะต้องเกิดขึ้นที่เขตวังทองหลางครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ ครับ ครับ อะ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณคุณโก้ขอบคุณพี่นกขอบคุณคุณเอ็กซ์ขอบคุณคุณ เอกภพนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป